ที่หลายคนสงสัยเคลือบแคลงว่า

คือผมย้ำนะมันมีการให้กรรมการทุกคน

ฉันถามคุณหน่อยเวลาคุณไปจับแต่ละลูกเนี่ย

เขาให้เอาไปชั่งในเครื่องชั่งแล้วว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่
เขาสุ่มเลยว่ามันต้องหนักเท่าไหร่

คนก็บอกเฮ้ยมันคือการล็อกหวยหรือเปล่า

แต่ย้ำว่านี่มันคือการทดสอบ

ในการเอาเหรียญใส่ในลูกบอลหมายเลขแปด

พอเปิดที่ที่กั้นปุ๊บอันนี้มันก็ตกลงไป

มันเป็นแค่เรื่องของการสาธิต

สลากินแบ่งรัฐบาลสามารถล็อกได้จริงหรือเปล่าล่ะ

แล้วในคลิปก็เป็นการสาธิตการล็อกเลข
สาธิตเพื่ออะไรทำไปทำไม

ไม่ใช่นะฮะแล้วเพื่อคลายความสงสัย

จันทรีศรีเป็นผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาท่านก็ไปกับผมที่ชายภูมิด้วย
ชี้แจงบอกว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปเก่าหกปีแล้ว
ถูกนำไปตัดต่อใหม่เพื่อให้เข้าใจว่าสามารถล็อกเลขรางวัลได้
ซึ่งได้ชี้แจงหลายรอบแล้วนะ
เพราะว่ามีการนำไปแชร์ใหม่ซ้ำอยู่อย่างนั้นแหละ
เนื้อหาในคลิปเนี่ยทำให้เข้าใจว่าขั้นตอนของการออกรางวัล
สามารถใส่เหรียญสิบเข้าไปเพื่อเป็นการถ่วงน้ำหนักลูกบอลหมายเลขได้
แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยย้ำว่ามันคือการสาธิตในงานสัมมนาสัมมนางานหนึ่ง
เกี่ยวกับเรื่องของการต่อต้านการพนัน
มีการทดลองสาธิตหลายครั้งและผลออกมาการถ่วงเหรียญเข้าไป
ในสิบครั้งในการทำการทดสอบได้ผลหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ
ลูกบอลนั้นจะตกลงมาทดสอบสิบครั้งได้ผลแค่หนึ่งครั้ง
สลากยืนยันอีกครั้งนะครับว่าการออกรางวัลเป็นการสุ่มตัวเลข
อุปกรณ์ที่นำไปสาธิตในคลิปนั้นเป็นอุปกรณ์เก่า

ปัจจุบันอุปกรณ์ที่นำไปใช้ในการสาธิตนั้น
ก็ไม่ได้นำมาออกรางวัลจริง
สลากมีการตรวจสอบแล้วว่าใครจงใจตัดต่อคลิปนี้

ถ้าพบว่าตั้งใจจงใจทำให้กองสลากเสียหาย
จะดำเนินการเอาผิดตามกฎหมาย
การออกรางวัลทุกครั้งบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง

มีแต่กรรมการทั้งหมดที่ไป
เว้นประธานกรรมการและปัจจุบันขั้นตอนนี้

จะเอาลูกบอลนั้นผนึกใส่หีบใส

แล้วก็ผนึกตัวสแตมให้กรรมการและประธาน

กว่าจะถึงขั้นตอนของการออกรางวัลเลย
ต้องเสกปุ๊บ อะไรแบบนั้น ต้องล้วงเข้าไปในแบบ

ผ้าสามสีนะครับ